ครับ แล้วก็พวกชื่อมีหมดแล้วนะนี่วันที่

นะ แค่สองสามใบปกติเป็นสิบแล้วนะ ชลบุรีเนี่ยสองหมื่น

ภรรยาอ้างอย่างนั้น แล้วเมียขอเมียก็เลิกเลิกเลิก มันมานั่งกินเบียร์ที่ร้านคุยกับป้าที่อยู่ในร้านนะครับ ก็คือนั่งคุยว่าเออมา